ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาที่สมุทรปราการนะครับ
ไปกับคณะกรรมการของวัดนะฮะ
วัดบางย่าแพรกไปเปิดกุฏิของอดีตท่านเจ้าอาวาส
หลังจากเกิดเรื่องอื้อเฉาขึ้นมานะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการนะครับกับพระเลขาเจ้าคณะอำเภอพระประแดง
เจ้าคณะตำบลบางย่าแพรกเจ้าอาวาสวัดในพื้นที่ตะบนบางย่าแพรก
ทั้งห้าวัดวัยยาวัชกรกรรมการวัดชุดเก่า
รักษาการเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรกแล้วก็ตำรวจสพสำโรงใต้
ไปเปิดกุฏิของอดีตพระครูประหลัดประสาทพรมหาปุญโย
หรืออดีตเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรกนะครับที่ถูกจับจากกรณีนะครับ
มีศรีกาอยู่ในกุฏิ ก็ขอความร่วมมือนะครับ
สื่อมวลชนกับญาติอดีตท่านเจ้าวาดให้รออยู่ด้านนอกเท่านั้น
เดี๋ยวจะออกมาบอกว่าเจออะไรบ้างจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ
พระเครื่องพระพุทธรูปจำนวนมากเครื่องสังกฐานเครื่องสังขพันธ์
เงินบริจาควัดนะฮะเงินทำบุญของใช้อื่น
มุดบัญชีธนาคารจำนวนหนึ่งอยู่ในกุฏิแต่ที่ต้องอึ้งก็คือ
เขาบอกว่าไปเจอขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ คือถูกเปิดดื่มไปแล้วนะฮะ
หมดแล้วในขวดนะเนี่ยในห้องน้ำเนี่ยเจอสองขวดเนี่ยครับ
ครับใส่ถุงกองอยู่มุมนี้ แล้วก็ที่บริเวณที่วางหมอนแล้วก็ผ้าห่ม
บันไดทางขึ้นชั้นสองของกุฏิเจอยางรัดผมสีดำของผู้หญิงอีกหนึ่งอันนี่อันนี้
นะครับญาติของอดีตเจ้าวาดที่มาดูการเปิดกุฏิในครั้งนี้
เปิดเผยกับสื่อมวลชนนะครับว่าต้องการมารอรับกระเป๋าเอกสารส่วนตัว
ที่อดีตเจ้าอาวาสได้แจ้งไว้แต่ไม่ทราบว่าข้างในเป็นเอกสารอะไร
ส่วนทรัพย์สินอื่นจะไม่แตะต้องและขอให้ข้อมูลเท่าที่ทราบเท่านั้น

ไม่เอา โอเคไหมลูก
ทั้งนี้นะครับญาติของอดีตเจ้าอาวาสยืนยันนะครับ
ว่ายังเชื่อมั่นในคุณงามความดีของอดีตเจ้าวาดที่สั่งสมมา

แล้วก็เรียกร้องให้สื่อมวลชนบางสำนักทบทวนการนำเสนอข้อมูล
ที่อดีตเจ้าอาวาสรวมถึงทำให้ญาติญาติทุกคนเสื่อมเสียด้วย
คณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของวัดนะครับ

ซึ่งเป็นสาราสำนักงานทำการของอดีตเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรก

ถึงจะเปิดประตูเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินได้
ส่วนทรัพย์สินที่พบนะครับก็เหมือนกับในกุฏิอดีตเจ้าอาวาสนะฮะ
จากนั้นคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินภายในวัดเนี่ย
ก็ได้ส่งมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้กับพระบุญมีรักษาการเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรก
เพื่อให้ตรวจสอบทรัพย์สินของวัดโดยละเอียดต่อไป
แล้วก็จะทำบัญชีส่งให้เจ้าคณะอำเภอและส่งต่อให้เจ้าคณะจังหวัด
รวมถึงทำบัญชีรายงานไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการ
ภายในสามสิบวันด้วยหลังจากการตรวจสอบ
ส่วนของใช้ส่วนตัวของอดีตท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ญาติก็เอากลับไปได้นะฮะแต่ยังไม่มีผู้ใดออกมาแจ้งว่า
เจอกระเป๋าใบที่ญาติอยากจะมาเอาไปนะครับ